บอกว่ากลายเป็นกระแสร้อนแรงตลอดทั้งวันนะคะสำหรับเรื่องราวของการเมือง
กับนักร้องคนดังอย่างพี่ทาทายังนะคะคุณผู้ชม
คือวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเทรนด์ทวิตเตอร์ชื่อของทาทาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะ
เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันก่อนนะคะ
เริ่มจากมีผู้ใช้แอคเคาน์ไอจีค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นคอสั้นคางทูม
หลังจากนั้นคุณคนดังก็แห่มากดไลค์และคอมเมนต์
อาทิเช่นทาทายังที่คอมเมนต์ว่ารบกวนด้วยค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นบนหน้าจอเลยนะคะ
แล้วก็ยังตามมาติดกับคุณอีฟพุทธธิดา
ลูกสาวอาต้อยเศรษฐาที่มาเม้นว่าไม่น่ารอดนะ
หรือจะเป็นนักร้องพีชพีชพล
ก็มาพร้อมกับอีโมติคอนรูปหัวเราะ
รวมไปถึงสามีของคุณทาทายังเองก็คอมเมนต์ว่า

โอ้โหนี่มากันถี่เลยล่ะค่ะ คอมเมนต์นี้นะ ใช่แล้วคือนอกจากบุคคลเหล่านี้เนี่ยก็ยังมีเซเลบริตี้ที่มาคอมเมนต์ในทำนอง
เดียวกันหลายคนจนกระทั่งมีคนไม่พอใจออกมาแสดงความคิดเห็นว่า
นี่คือการบูลลี่ดูถูกคนอื่น
และบ้างก็ว่าเป็นการสนับสนุนการใช้ความรุนแรง
ร้อนจนผู้จัดการของทาทาออกให้สัมภาษณ์

ทาทากับครอบครัวเนี่ยกำลังพักผ่อนดำน้ำกันอยู่นะคะ
คือในรูปดำน้ำของคุณทาทาตอนนี้เนี่ย
มีคนเข้าไปคอมเมนต์ด่าเยอะมาก
ส่วนทางด้านคุณอีฟพุทธธิดาเองก็ออกมาชี้แจงนะคะว่า

คือการหยอกล้อเล่นกับเจ้าของโพสต์
คือเหมือนเธอพูดประมาณว่าเจ้าของโพสต์เนี่ยไม่น่าจะรอดนะ

ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองใดเลยคุณ
ขณะที่ทางด้านพีชพีชพลเอง

ตลกกับคนที่โพสต์ว่าคางทูม

แล้วก็ขอโทษที่ทำให้คนเข้าใจผิดค่ะ
ส่วนพี่หมอสามีคุณทาทาเนี่ย

ไม่มีปฏิกิริยาใดตอบโต้ทั้งสิ้น

กับกระแสข่าวทั้งหมดทำให้แฮชแท็กทาทายังขึ้นอันดับหนึ่ง
เทรนด์ทวิตเตอร์วันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือเป็นประเด็นร้อนแรงแห่งวันเลยนะ
ใช่คือความคิดเห็นเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองฝั่งสองฝ่ายบางคนก็บอกว่าทำไมล่ะ
คนเรามีสิทธิ์ที่จะมีความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันออกไป
ไม่ได้เหรอหรือยังไงบางคนก็บอกว่าประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
อะไรแบบ เรื่องของการเมืองแล้วคุณเป็นดาราเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง
เป็นบุคคลที่มีคนรักมากมาย กลับไม่มีความเป็นกลาง อันนี้คือคนในโซเชียลเขาแสดงความคิดเห็นกัน
คือมีหลากหลายคอมเมนต์นะคะทั้งไปในทิศทางที่บอกว่าคือทาทาเองเนี่ย
เคยโดนบูลลี่มาเหมือนกันเธอเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเธอรู้สึกยังไงอะไรแบบนี้
ซึ่งเธอให้สัมภาษณ์ดีมากหลายคนก็เลยบอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงไปบูลลี่คนอื่น
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็เคยโดนบูลลี่เหมือนกันรวมไปถึงเรื่องของการสนับสนุน
การใช้ความรุนแรงทำแบบนี้มันถูกหรือเปล่าอะไรแบบนี้อันนี้คือคอมเมนต์นะ
พีชพี่พลเองก็โดนหนักนะในโซเชียลมีเดียตอนนี้นะคะมีคนแจกสตอเบอรี่เยอะแยะเต็มไปหมด
เพราะว่าคุณพีชพิษพลเองเนี่ยเขาออกมาชี้แจงว่าตัวเขาเองเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาแล้วก็แฮชแท็กด้วยว่าไม่ใช่ ไม่ได้สลิมเออไม่ได้เป็นสลิมอะไรแบบเนี้ย
คือเดี๋ยวประเด็นนี้ต้องรอว่าคุณทาทาเนี่ยจะออกมาชี้แจงยังไงเพราะว่า เธอน่าจะชี้แจงแหละ ต้องเคลียร์กันใช่ อืม